คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ตรงกับวันออกพรรษาสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
นักท่องเที่ยวเนี่ยก็แน่นอนริมโขง

โอ้แล้วไม่ผิดหวัง
ปีนี้ก็ไม่ผิดหวังแม้ว่าแม้ว่ามันดูแล้วบางจุดจะน้อยกว่าทุกปี บางตาไปหน่อย

เดี๋ยวคุณผู้ชมว่าจะหาจะเอาภาพเก่ามาเมื่อกี้เห็นไหม
ขึ้นพิกัดให้ด้วย ว่าตรงไหนยังไง ใช่
นักท่องเที่ยวเฮกันลั่นนะครับเฮ เฮ เฮนี่ที่ไหนดอม
บ้านโพนแพง อ่าบ้านโพนแพง อำเภอรัตนวาปี
เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีฮะ โอ้โหขึ้นมาตุ้มตุ้ม ครับ

บ้างไฟพญานาคนี่คือชุดแรกครับ ใช่ค่ะ
ของเมื่อวานนี้นะครับที่บ้านโพนแพงอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย
เกิดขึ้นในบริเวณเดียวกันนี่นี่อมชมพูไหม
อมชมพูจริงด้วย
ต่อมาครับเกิดบ้างไฟพญานาคลูกที่สี่ลูกที่ห้า
ตามมาลอยขึ้นจากแม่น้ำโขงปุด
พื้นที่บ้านท่าม่วงนะอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย

หลังจากนั้นก็มีบ้างไฟพญานาคเกิดขึ้นในหลายจุด
เช่นนิคมสร้างตนเองเป็งจาน
อำเภอรัตนวาปีเหมือนกันหนึ่งลูก ครับ

ใช่ที่รัตนวปีใช่ไหมอันนี้คือเป็นชุดต่อเนื่องเลยนะ
พี่เบิร์ตเป็นแบบใช่รัวสิบเอ็ดลูกเลยอะ
เสียงกรี๊ดมันไม่ดังสนั่นหวั่นไหวเหรอนะ
คนเทคนกรี๊ดคนปรบมือกันริมฝั่งโขงเนี่ยนะคะ
มาตามนัดอะเนาะ ใช่ ส่วนคลิปที่นักท่องเที่ยวถ่ายเอาไว้ได้
ตอนนั่งชมบ้างไฟพญานาคอยู่ริมแม่น้ำโขง
หลังโรงเรียนประชาบดีพิทยาคม
ที่รัตนวาปีเหมือนกันโอ้โหรัตนวาปีนี่ขึ้นเยอะมาก
จากคลิปจะเห็นว่าหลังจากบ้างไฟพญานาคโผล่ขึ้นจากน้ำ
นักท่องเที่ยวส่งเสียงร้องดีใจเฮ้เฮ้
ตื่นเต้นครับเพราะมันเห็นชัด
บางคนบอกว่านี่เป็นภาพที่สวยงามมากไม่ผิดหวังจริง
ที่ลงทุนมานั่งจับจองกันตั้งแต่เช้า
โอ้ที่นี่มาตั้งแต่เช้าคุณผู้ชม
ขณะที่เจ้าของคลิปเล่าบอกว่า
จุดนี้เนี่ยเธอเห็นนะแล้วเธอนับนะ

แต่สามสิบเก้านี้ที่ว่าเราว่าโอ้โหกันนะ

ส่วนบรรยากาศการชมบ้างไฟ
ที่ลานพญานาคริมฝั่งของในเขตเทศบาล
ตะบนปากฆาตที่บึงกาลอะ เป็นไงคะ?
คักไม่แพ้กันเนี่ยดูดูดิรถมารถขายของมา
นี่ดูสิคนแบบเอาเสือมาเนอะ
มาจับจองที่นั่งตั้งแต่บ่ายเลยไหมพี่

แล้วก็ได้เห็นลูกแรกทุ่มหนึ่ง
พุ่งขึ้นมาจากแม่น้ำโขง

รวมแล้วตรงนี้ได้เห็นสิบสองลูกครับ

คือนอกจากเรื่องความเชื่อแล้วเรื่องประเพณีแล้ว
มันเป็นเรื่องเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วยนะฮะ

ก็อยากมาเห็นมาสัมผัสด้วยสองตาตัวเอง
พอมาเที่ยวปั๊บการจับจ่ายการจับจ่ายเงิน
มันก็เกิดขึ้นในชุมชนในพื้นที่ด้วยนะคะ